มาเลยจ้าได้เวลามาจับจ่ายซื้อของในตลาดกันแล้ว
เช็คราคาสินค้ากันหน่อยจะได้เตรียมสตังค์ไปกันถูกค่ะ
ราคาของหมูเนื้อแดงค่ะอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ค่ะและไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทหกสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
ต่อกันที่ราคาผักกันบ้างค่ะผักที่ทานกันบ่อยก็คือ
ผักกาดขาวนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบเจ็ดบาทค่ะ
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสามสิบหกบาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ส่วนพริกจินดาแดงอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะ
ส่วนเรื่องของราคาสินค้าอื่นหรือสินค้าราคาต่าง
จะปรับเปลี่ยนหรือไม่ก็ต้องติดตามต่อวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ